ศึกส่งท้ายปีสำหรับวันแชมเปี้ยนชิพที่มาเลเซียนะครับ
เมื่อวานนี้มีการถ่ายทอดผ่านทางหน้าจอไทยรัฐนะครับ
นักมวยไทยทั้งสามคนที่ขึ้นสังเวียนเอาชนะได้หมดครับ เป็นไฮไลท์ที่มวยไทยเป็นหลักเหมือนกันนะครับ
ที่มาเลเซียในครั้งนี้เพราะว่าคู่เอกนำรายการ คือยอดแสนไกลแฟร์เทคครับ
นี่คือยอดมวยหนึ่งคนนะครับชื่อเสียงโด่งดังระดับโลก
ก็ต่อยมวยไทยสามยกนะครับเจอกับทางหลุยเรจิสจากออสเตรเลีย
เดินแม่นๆเลยครับยอดแสนไกล ออกหมัดหน้าก็แม่นนะครับ
เลือกจังหวะได้ดี เตะแม่นแล้วก็เดินบุก
เน้นความคมของการออกหมัดนะครับแล้วก็การเตะ เดินหน้า
อาจจะไม่ได้เร่งมากนะครับค่อยทำตามจังหวะตามเกม
แล้วดูยอดแสนไกลเบิ้ลจังหวะนี้ครับเบิ้ลอัปเปอร์คัทครับ อัปเปอร์คัทขวา
มาสุดท้ายโดนร่วงหลับไปเลยครับก่อนจะลุกขึ้นมา
แต่ว่าไม่ทันแล้วครับเพราะว่ากรรมการสั่งยุติการชกไปเพียงแค่
แรกเท่านั้นครับ ส่วนเพชรมรกตครับคนหันหน้าที่เห็นกางเกงสีดำเขียวเนี่ยครับ
มากู้ชื่อครับไฟล์ที่แล้วแพ้ในบ้าน วันที่หกตุลาคมที่ไทยนะครับ
แบบฉิวเฉียดเจอเรียมแฮริสันมาแบบเปิดเกมลุกยกสองครับ
ยกแรกยังไม่เดินแล้วก็มาอาศัยจังหวะความคมของศอกครับ
ชนะน็อกยกสอง แล้วก็อีกคู่รุ่นฟลายเวทครับพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ครับ
ยอดมวยสามพศเปิดตัวในวันชนะทางรุยโบเตโยจากโปรตุเกส
หลังจากครบสามยกด้วยคะแนนเอกฉันครับ รางวัลสำหรับคนชนะเป็นแบบนี้ครับ
กอดได้ไม่ว่ากันเพราะว่าถือว่าเป็นการทำงานนะครับ
ส่วนมวยไทยจีนหนึ่งรายการครับโดยสหพันธ์มวยนานาชาติ
ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้น่าต้องแก้ผ้าชั่งน้ำหนักเลยครับ
สุกเกษมนะครับนักมวยไทยเรา เตี้ยกว่าคู่ชกนะครับ
ชั่งน้ำหนักเมื่อวานนี้ ที่ทรูอารีนาหัวหินนะครับ

ก็ไล่กันเลยครับสุกเกษมชกตัดเชือก ไอ บี เอฟ
ซีโรสโทนาเมนต์นะครับรุ่นแบนตัมเวทเจอกับโจเชฟแอมโบ
จากฟิลิปปินส์จูเนียบิดเดิลเวทครับปฐมศึก
เรือใบไข่มุกเจอกับทาง ดอนตันเบคเทอร์เดฟ
จากอุซเบกิสถานอดีตมวยทีมชาตินะครับ
เป็นไม้ เรือใบไข่มุกเจอกับยูจินรากอสจากฟิลิปปินส์แล้วก็มวยหญิงนะครับ
มีทาง โสพิดาสทุมรำหรือว่าโสพิดาลูกเจ้าพ่อโรงต้ม
ร้อยสิบห้า ปอนด์นะครับอดีตทีมชาติเจ้าของสามเหรียญทองซีเกม
จะขึ้นชกกับยัสมินนาซารีจากอังกฤษคนชนะจะได้สิทธิ์ไป
เข็มขัดแชมป์ต้นปีหน้าที่จีนส่วนคู่เอกครับ เป็นชิงแชมป์โลก
มวยไทย ไอ บี เอฟ นะครับที่ว่างในรุ่นครุยเซอร์เวท
หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ปอนด์ระหว่างโทมัสคาเพนเทอร์นักชกลูกครึ่ง
อังกฤษจะพบกับลีเปาหมิงดีกรีแชมป์มวยไทยจากจีนครับ
ไทยรัฐทีวีถ่ายเท่าสดคืนนี้สี่ทุ่มครึ่งครับแล้วก็โปรแกรม
สเทพสตาร์ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดในเวลาสี่โมงเย็นเป็นต้นไปครับ